ท่านผู้ชมครับ สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้มีการนัดชุมนุมใหญ่นะฮะ
ของกลุ่มนักศึกษานะครับนิสิตแล้วก็แนวร่วมต่างนะครับ
โดยวันนี้มีการแถลงข่าวครับที่ท้องสนามหลวงนะครับ
แกนนำผู้ชุมนุมนะครับ ในครั้งนี้ประกาศรวมตัวกันในกลุ่ม
คณะราษฎร สองห้าหกสาม ครับก็มีนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้งนะครับ
ทนายอานนท์หรือว่านายอานนท์นำพาพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยอง
มีฟอร์ดด้วยนะครับแล้วก็ไผ่ดาวดินด้วย
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่สนามหลวงฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
เกี่ยวกับความคืบหน้าในการจัดกิจกรรมชุมนุม สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้
ใช้สถานที่ชุมนุมคืออนุโสรีประชาธิปไตยนะครับ
ข้อเรียกร้องของการชุมนุมในครั้งนี้กลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่ามีสามข้อ
ข้อหนึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ
ข้อสองคือต้องเปิดประชุมวิสามันของสภา
เป็นการเปิดทันทีด้วยนะครับเพื่อรับร่างแก้ไขเพิ่มเติม

ก็คือการทวงคืนพื้นที่อนุสวรีประชาธิปไตย
กิจกรรมแรกที่เราจะทำนะครับเมื่อมีการรวมตัวกันเสร็จเนี่ย
ก็จะมีกิจกรรมการ ทวงคืนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
โดยเจตนากันแกล้งใช้ต้นไม้ที่มันไม่ได้มีความสวยงามเนี่ย
ประดับตกแต่งเพื่อขัดขวางไม่ให้เราใช้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยเป็นสถานที่
สัญลักษณ์ในการชุมนุมนะครับ สิบสี่ ตุลาคม อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะกลับมาเป็นของประชาชนจะไม่มี
ก็คือใครเห็นด้วยกับข้อเสนอก็มาร่วมชุมนุม

ไม่มีกำหนดวันเวลาว่าจะกี่วันขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ชุมนุมนะคะ
เชื่อว่าจะมีผู้มาร่วมชุมนุมไม่น้อยกว่าเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
เพราะว่ามีหลายกลุ่มที่อยู่ต่างจังหวัดได้แจ้งมาแล้วจองโรงแรมกันแล้วว่าจะมาร่วมชุมนุม
ส่วนเรื่องที่มีคนโพสต์ขู่ฆ่านายอานนท์เพราะไม่พอใจการเคลื่อนไหว
โดยบอกว่าวันที่สิบสี่หากมีการพาดพิงเรื่องที่ไม่ควรพูด
ก็ขอให้พ่อแม่ของนายอานนท์เตรียมลงศพไว้ได้เลยประมาณนี้นะคะ
อานนท์เองก็ประกาศว่าถ้าไม่ขอโทษจะแจ้งความ
ในที่สุดคนโพสต์ก็ขอโทษขอโทษเรียบร้อยแล้วบอกว่าเมาอ้างว่าเมา
นายอานนท์ก็เลยบอกว่าขอโทษก็ถือว่าจบเชื่อว่าเราคุยกันได้
ขอให้แค่เปิดใจรับฟังกันและกันบ้างนะคะ